คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องที่ว่ากันบอกเอาไว้เมื่อสักครู่ว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
อันนี้ก็แล้วแต่คนนะนะก็เป็นเรื่องของศพผู้ป่วยโควิด
เราจะรู้กันอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่ารู้ว่าเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย
จะต้องมีการฌาปนกิจว่าเผาทันทีเลยนะคะทีนี้เนี่ย
มันมีเรื่องที่วัดแห่งนี้ คือศพเนี้ยถูกส่งมาจะเอามาเผา
แต่เขาบอกว่าเผายังไงมันไม่ไหม้อะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูกันหน่อยเอ๊ะนี่มันเรื่องจริงหรือเปล่า
อันนี้เกิดขึ้นที่วัดบุญบาลประดิษฐ์ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ
มีศพของนักโทษชายที่เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า เอามาเผาที่วัดแห่งนี้
ปรากฏว่าร่างของผู้ตายเนี่ยเผายังไงก็ไม่ยอมไหม้นะคะ
ทางด้านผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระพิษณุค่ะก็พาทีมข่าวของเราไปตรวจดูเมนนะคะ
แล้วก็เตาเผาซึ่งเมนแล้วก็เตาเผา
คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นภาพว่าเนี่ยเนี่ยมันเป็นแบบระบบอัตโนมัตินะคะ
ซึ่งทางวัดเนี่ยก็เตรียมเอาไว้ฌาปนกิจศพกับคนที่เสียชีวิตจากโควิดนี่แหละค่ะก็
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะพระพิษณุท่านเล่าแบบนี้ว่า
ช่วงเย็นวันศุกร์ที่แปดเมษายนเนี่ยมีทีมกู้ภัยเอาศพนักโทษชายมา
ก็เพิ่งจะมารู้ว่าชื่อนายสนอคำสุขอายุสี่สิบเอ็ดปี
เอามาจากโรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติค่ะที่จังหวัดชัยภูมิ
ก่อนนำมาชาปนกิจที่เมนของวัดแห่งนี้นี่แหละ
สัปเหร่อบอกแบบนี้ว่าเผาศพแล้วศพไม่ยอมไหม้ค่ะ
โอ้โหหลายรอบเลยแต่ทำยังไงมันก็ไม่ไหม้
ใช้เวลาเผาตั้งแต่สี่โมงเย็นจนเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ

ลองฟังเสียงท่านพระพิษณุดูค่ะ
ก็เผาไปอีกประมาณสี่ห้าสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่ม
ก็บอกว่าไหม้ไม่หมดอีก
ก็เลยสับปะเลอก็เลยพักไว้ก่อนมั้ง

เมื่อเช้าก็ไปซื้อน้ำมันมาอีกเป็นเจ็ด เจ็ดถัง
ก็สองร้อยกว่าลิตรเนาะเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด

ก็เลยไม่ จบเมื่อประมาณ แปดโมงกว่าหรือเก้าโมงนี่แหละ

เตาไร้มลพิษ ใช้น้ำมันดีเซล
โดยปกติเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ไม่มี
มีมีตั้งแต่ทำเตามานี่มีมีศพนี้แหละศพแรก
โอ้มันก็แปลกอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
พระท่านก็บอกนะอันนี้เป็นศพแรกเลยนะ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีนะนะคะแล้วก็ต้องซื้อโอ้โห

ท่านบอกอีกว่าเนี่ยพอญาติมาเก็บเท่ากระดูกเนี่ย

บอกว่าก็ผู้ตายเขาสักน้ำมัน
คาถาอาคมเอาไว้หลายปีแล้วนะคะ
ส่วนตัวเองเนี่ยพระท่านบอกว่าท่านก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะ
อย่างที่บอกว่าไม่เคยเจอมาก่อน
ทั้งที่จริงเตาเนี่ยมันเป็นระบบอัตโนมัติ
และมีความร้อนสูงเป็นพันองศาเซลเซียสเลย
ใช่เตาอัตโนมัติแบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหาว่าแบบเผาไม่ไหม้นะคะ
เช้าวันนี้ในญาติของนายสนอก็เดินทางมาเก็บอัฐิ
มีพระพิศนุผู้ช่วยเจ้าอาวาสพร้อมสามเณรสี่รูปทำพิธีค่ะ
ซึ่งญาติผู้ตายบอกว่านายสนอเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัว
เป็นคนรูปร่างสูงใหญ่วัยหนุ่มมีการบวชเรียน
แล้วก็สักน้ำมันสักเสือเพ่นที่หน้าอก

คนในหมู่บ้านมักเรียกว่าครูเหนาะทั้งที่ไม่ได้เป็นครู
ส่วนคนที่เป็นพ่อค่ะเป็นทหารพรานก็สักลายหนุมานคลุกฝุ่น

คนพ่อก็เผาไม่ไหม้เหมือนกันอันนี้ญาติบอก
เชื่อว่าเกิดจากอาคมที่ศักดิ์ติดร่างไว้
ชาวบ้านเขาก็เลยต้องแก้เคล็ดด้วยการนำเอาจ่อหม่อนหรือว่าจ่อเลี้ยงไหม
ลักษณะแบบเดียวกับกระดงไม้ไผ่เนี่ยโยนเข้ากองไฟไปด้วย
ศพถึงจะมอดไหม้ไปกับเปลวเพลิงอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ
ค่ะก็แล้วแต่คนนะคะเรื่องของความเชื่อ